ก็แน่นอนเมื่อวานเราก็นำเสนอเรื่องของเครือข่ายตู้ห่าวแล้ว ค่ะ
มีการกระทำผิดกฎหมายในหลากหลายรูปแบบ
ขบวนการเติบโตเป็นองค์กรอาธิกรรมข้ามชาตินะครับ
มีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำทุจริตในหน้าที่เอื้อประโยชน์
องค์กรนี้สยายปีกเติบโตร่ำรวยมั่งคั่งแต่ไม่มั่นคงนะ
เพราะเจ้าหน้าที่แม้จะสบายวันนี้แต่แน่นอนไปจบที่คุกนะฮะ
กรชยานันท์หรือตู้ห่าว นักธุรกิจชาวจีน เจ้าของผับจินหลิง
และนายนิติพัฒน์โชคชัยสถาพรหรือกูเอี่ยว
ที่นำไปสู่การขยายผลกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ
ที่มีเครือข่ายโยกใยเกี่ยวพันกับการประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย
และมีพฤติกรรมการฟอกเงินผ่านธุรกิจสถานบันเทิง
ธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
และนี่เป็นแผนภูมิอาชญากรรม
ที่แสดงให้เห็นถึงเครือข่ายของตู้ห่าว
และกลุ่มทุนจีนสีเทาขนาดใหญ่
ซึ่งมีความสัมพันธ์กับกลุ่มทุนไทย
กลุ่มข้าราชการทั้งตำรวจอายการ
และนักธุรกิจที่เข้ามาเป็นนอมินี

แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกลุ่มของนายตู้ห่าว
เพื่อให้เข้ามาพำนักในประเทศไทย

รวมทั้งยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการปลอมแปลงเอกสารราชการ
ให้คนเหล่านี้สวมบัตรประชาชน
สวมสิทธิ์เป็นคนไทยอีกด้วย

เป็นการกระทำที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า
มีการกระทำความผิดที่ชัดเจน
ทั้งการต่อวีซ่าโดยใช้มูลนิธิ
การออกวีซ่าในรูปแบบของการใช้โรงเรียนต่างๆ
แม้แต่การปลอมแปลงลายเซ็นของรองผู้ว่าราชการจังหวัด
การแอบลักลอบใช้บ้านหรือล้าวไก่

มีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบางคน

และใช้เอเย่นในการทำหลักฐานเท็จทั้งหมด

ที่นำไปสู่เส้นทางการสอบสวน

ด้วยการถูกไล่ออกจากราชการ

เป็นของแผ่นดินเสมอ สนับสนุนโดย กองทุนปปช.